คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีนำเสนอ
ด้วยการใช้เทคโนโลยีกราฟิกนะครับให้ชมเรื่องของการจัดวางประติมากรรมนะครับ
บนพระเมรุมาตรสำหรับชั้นชาลาที่หนึ่งและชั้นชาลาที่สองนะครับ
คติความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนสมุติเทพ
อวตารลงมาจากสวรรค์หรือเขาพระสุเมนครับวันนี้ติดตามกันต่อนะครับ
ในการจัดวางประติมากรรมบนชั้นชาลาที่๓และชั้นชาลาที่สี่
กับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
คุณผู้ชมครับงานประติมากรรมที่ประดับตกแต่งพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติตามหลักโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์
สมัยกรุงรัตนโกศิลป์และเป็นไปตามแนวคิดคติไตรภูมิ
ตามคัมภีร์พุทธศาสนาครับ ซึ่งการออกแบบพระเมรุมาตรของนายก่อเกียรติทองผุด
นายช่างศิลปกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
ยังต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นทิพยสถาน
ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงแนวคิดคติความเชื่อที่พระมหากษัตริย์
ทรงเปรียบได้ดังสมมุติเทพ ซึ่งอวตารลงมาจากสวงสวรรค์หรือเขาพระสุเมนครับ
โดยชั้นชาลาทั้งสี่จะประดับตกแต่งไปด้วยงานประติมากรรมที่แตกต่างกันออกไป
เพื่อจำลองให้พระเมรุมาตรเปรียบเสมือนเขาพระสุเมนซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาลครับ
สำหรับชั้นชาลาที่สามเป็นที่วางของสร้างทั้งสี่ด้าน ซึ่งเป็นที่นั่งของพระสงฆ์สำหรับสวดพระอภิธรรมในขณะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพครับ
นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสี่มหาเทพประกอบด้วย
พระอินทร์คือเทวดาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึง
กายสีเขียวใช้วัชระหรือสายฟ้าเป็นอาวุธ พระองค์ทรงเป็นที่เคารพในฐานะพระผู้ดูแลทุกสุขของมนุษย์โลก
พระพรมเป็นพระผู้สร้าง มีสี่พระพักตร์แต่ละพระพักตร์เป็นดั่งสัญลักษณ์แทนทิศทั้งสี่
ทำให้พระองค์สามารถมองเห็นและปกปักรักษาได้ทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์
พระอิศวร มหาเทพแห่งการทำลาย ประทานพรวิเศษให้แก่ผู้ที่ยึดมั่นในความดี และอยู่ในศีลธรรม
ขจัดภัยพิบัติ ขจัดความเจ็บป่วยและสิ่งเลวร้าย รวมทั้งยังประทานความอุดมสมบูรณ์ให้แก่เกษตรกร
และพระนารายณ์เทพแห่งความเมตตา พระอำนาจของพระองค์สามารถขจัดปัดเป่าความชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีที่อาจจะอยู่ในบริเวณนั้น
ทรงเป็นเทพผู้ปกปักรักษาธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองและปกป้องคุ้มครองผู้บูชา
โดยมหาเทพทั้งสี่ มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จส่งสู่สวรรคาลัย
โดยมหาเทพแต่ละองค์สูงประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร
มีเทวดานั่งเชิญพุ่มและเทวดายืนเชิญฉัดเจ็ดชั้น
รวม แปด องค์ ซึ่งแต่ละองค์มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร
รูปแบบปฏิมากรรมเทวดาครั้งนี้แตกต่างจากในอดีต

มีกล้ามเนื้อลวดลายประดับเป็นศิลปะธวารวดี
ศรีวิชัย อายุทยา และรัตนโกสินทร์
ส่วนบันไดเป็นพญานาคห้าเสียนแบบจำแรงหน้าเหมือนมนุษย์
เหมือนบันไดทางขึ้นปราสาทพระเทพบิดรในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
มีเทพนม ยี่สิบแปด องค์ และครุฑยุดนาค ยี่สิบแปด องค์ ประดับฐานรับบุษบก
และชั้นชาลาที่สี่เป็นที่ตั้งพระจิตกาธาน
ประดิษฐานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีประติมากรรมคุณทองแดงในอิริยาบถนั่งสี่ขาตั้งอยู่ด้านข้างพระจิตกาธาน
และประดับด้วยฉากบังเพลิงสีชมพูอมทองอมขาว
ซึ่งนายมนเทียนชูเสือหึงรักษาการจิตรกรรมชำนาญการ
กลุ่มจิตรกรรมสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
เขียนภาพฉากบังเพลิงด้านหน้าทั้งสี่ทิศ
ตามเรื่องราวนารายอวตารฉบับพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกจำนวนแปดปางครับ
และมีกลุ่มเทวดามาแสดงความยินดีและน้อมรับเสด็จกลับสู่สวงสวรรค์
โดยทิศเหนือ ปางที่สอง กูรมาวตาร เป็นเต่าทอง
ปางที่หนึ่งมัสยาวตานเป็นปลากรายทอง
ส่วนด้านล่างเป็นภาพโครงการพระราชดำริหมวดน้ำสี่โครงการครับ
ทิศตะวันออก ปางที่สี่ นวสิงหาวตาร เป็นนรสิงห์ครึ่งคน
ปางที่สาม วราหาวตาร เป็นหมูป่าเอกเขี้ยวเพชร
และเป็นภาพโครงการพระราชดำริหมวดดิน สี่ โครงการครับ
ทิศใต้ ปางที่เจ็ด รามาวตาร เป็นพระนารายณ์

ปรสุมาวตารเป็นพราหมณ์ชื่อปรสุราม ถือขวาน
และเป็นภาพโครงการพระราชดำริหมวดไฟ สี่ โครงการ
ด้านทิศตะวันตก ปางที่สิบกรยาวตาร เป็นบุรุษขี่ม้าขาว
ปางที่แปด กฤษณาวตาร เป็นพระกฤษณะ
และมีภาพโครงการพระราชดำริหมวดลม สี่ โครงการ
ส่วนด้านหลังฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศ
เขียนภาพดอกไม้ทิพย์และดอกไม้มงคล
มาเรียงร้อยผูกเป็นลวดลายเพื่อเทิดพระเกียรติ
และสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมทั้งอัญเชิญพระปรมาพิไทยย่อพปร.
และดอกดาวเรืองสีเหลืองซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้า

คุณผู้ชมครับ พระเมรุมาตรในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแผ่นดิน
ซึ่งมีความวิจิตรและงดงามมากที่สุด
โดยทางคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
ปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและบูรณปฏิสังขรราชรส
และพระยานมาตรคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ
ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ